ช่วงนี้ไปดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าวันนี้จะเกิดการเปลี่ยนผ่านฤดูของสองซีกโลกด้วยกัน
ทำให้กลางวันและกลางคืนเวลาจะเท่ากันเป๊ะเลย
ติดตามความรู้เรื่องนี้พร้อมกันจากรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ ค่ะ
สนับสนุนโดยทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับ กลางสัปดาห์แล้วนะครับ
ฝนฟ้าขนองที่เจอกันทั้งภาคเหนือภาคอีสานหลังจากนี้คงจะดูเบาบางลง
หลังจากนี้เป็นต้นไปครับถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญ
เพราะว่าจะเป็นช่วงเวลาที่โลกของเรานั้นกำลังจะมีการปรับเปลี่ยนฤดูกาลนะครับ

ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับแสงอาทิตย์ที่สาดส่องมายังโลกของเราเนี่ยนะครับ
มีการแบ่งให้บริเวณซีกโลกทางตอนบนครับ
เป็นลักษณะของอากาศหนาวนะครับ
ส่วนบริเวณซีกโลกทางตอนล่างนั้นเป็นอากาศร้อนหรือว่าฤดูร้อนนั่นเองนะครับ

หรือว่าวันสาธวิศวรรษเป็นวันที่กลางวันกับกลางคืนจะยาวเท่ากัน
แล้วก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวดูภาพเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะครับ
สังเกตว่าเป็นเงาของดวงอาทิตย์นะครับ
สาดส่องมากระทบกับวัตถุแล้วก็ทำให้เกิดเป็นลักษณะของเงาดำ

ในสมัยก่อนก็จะถือว่านี่เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปความร้อนในโลกของเราก็จะค่อยเพิ่มขึ้น

วันสองวันที่ผ่านมายังมีฝนในพื้นที่ภาคเหนืออีสานตอนบนอยู่เล็กน้อยนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ครับวันสองวันเช่นเดียวกันครับ
ฝนจะหายไปแน่นอนอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นนะครับ

สังเกตว่าอุณหภูมิบริเวณตอนกลางอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า สามสิบหก นะครับ

มีกลุ่มเมฆเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
มีค่อนข้างอ่อนกว่าพื้นที่อื่นนะครับ
พบว่าในบริเวณตอนกลางอุณหภูมิเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ

แดดที่เป็นอันตรายน้อยกว่าบริเวณทางตอนบนนะครับ
สิ่งสำคัญที่น่าจับตามองก็คืออากาศเย็นนะครับ
ก่อนหน้านี้มีอากาศเย็นลงมาแล้วตอนนี้ออกไปแล้วนะครับ
การว่าช่วงวันศุกร์นี้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
กลับมาพร้อมกับฝนฟ้าขนองที่คงจะต้องเตรียมรับมือกัน
ประกอบกับกลุ่มฝนกลุ่มหนึ่งจากฟิลิปปินส์ที่จะเข้ามาเติมเต็มด้วย

ในรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ